กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะ
วันนี้ดิฉันจะอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ในวงเงิน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านล้านบาทค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เป็นจำนวนเงินถึง แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ภายใต้การทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งการจัดทำงบประมาณฉบับนี้เสมือนหนึ่ง
เป็นการจัดงบประมาณที่ต่างตอบแทนให้กับพรรคร่วมรัฐบาล และการจัดงบประมาณแต่ละกระทรวง
ดิฉันมองไม่เห็นประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อพี่น้องประชาชน
แต่รัฐบาลยังคงไปให้ความสำคัญกับการจัดซื้ออาวุธ การจัดซื้อที่ดิน
และการจัดหาความมั่นคงของประเทศมากกว่าความมั่นคงของชีวิตปากท้อง
และสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ วันนี้ดิฉันจะอภิปรายงบประมาณ
ของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สกพ.
ที่บรรจุไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะ แผ่นสไลด์ที่สองค่ะ
ไปที่สไลด์ที่สองแล้วก็สไลด์ที่สามเลยนะคะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะ จะเห็นว่าการจัดสรรงบประมาณ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่ได้มีการจัดสรรงบประมาณที่เพิ่มขึ้นถึง ห้าร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเคยทราบไหมคะว่า งบประมาณแค่หน่วยงานเดียวที่ท่านได้เพิ่มขึ้น
หลายเท่าตัวเมื่อเปรียบเทียบกับงบประมาณที่ท่านได้จัดสรรให้
ท่านจัดสรรงบประมาณสูงกว่ากระทรวงพลังงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ก็นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้นะคะ สูงกว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเสียด้วยซ้ำค่ะ
ทำให้ดิฉันอดคิดถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งค่ะ
ที่เป็นเจ้าตำรับของโครงการสตาร์ทอัพ โครงการขายฝัน
อื่นอีกมากมายที่พวกท่านได้ทำนโยบายหลอกลวงพี่น้องประชาชน
ท่านประธานคะ หันมาดูสิคะว่าปกติ สกพอจะได้รับการจัดสรรงบประมาณ
ปีหนึ่งเพียงแค่สี่ร้อยล้านถึงห้าร้อยล้าน
แต่ปีนี้รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณ เหมือนเทกระจาดในดงขอทานเลยค่ะ
ซึ่งความผิดปกติที่หน่วยงานนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณ
เพิ่มขึ้นถึงสองพันกว่าล้านค่ะนั่นหมายถึงว่าเพิ่มขึ้นห้าเท่าตัว
ในจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้นนั้น สองพัน ล้านนั้นที่ถูกจัดสรรไป
และเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
และใช้ในการจัดหาที่ดินและออกแบบโดยให้เอกชนร่วมลงทุนอีกประมาณห้าร้อยล้านบาทค่ะ
ไปที่สไลด์ที่สี่ค่ะ ท่านประธานคะ จากสไลด์ที่ดิฉันโชว์ให้ท่านประธานได้เห็นนั้น
ดิฉันรับไม่ได้จริงค่ะกับการตั้งงบประมาณที่ขาดวิสัยทัศน์
เล็งเห็นผลประโยชน์ของกลุ่มตนเองและพวกพ้อง ทำให้ดิฉันเห็นภาพของ
การแย่งชามข้าวของบ้านเล็กบ้านใหญ่ เจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายเลยค่ะท่านประธาน
ไปที่สไลด์ที่ห้าค่ะ วันนี้รัฐบาลกำลังจะเอาผืนป่า
นี่คือแผนผังบริเวณที่ดินตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
ที่ผ่านมาหยกๆนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ระบุว่าจะใช้ที่ดินสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
เพื่อการเกษตรหรือสปกจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเก้า ไร่ ที่ตำบลห้วยใหญ่
อำเภอบังละมุงจังหวัดชลบุรีแต่เดิมนะคะที่ดินตรงนี้คือที่ดินสปก.
คือที่ดินที่ป่าเสื่อมโทรมที่ภาครัฐได้จัดสรรให้พี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกิน
เอาไปใช้ในการประกอบอาชีพแต่มาวันนี้นะคะ
รัฐบาลละเว้นที่ดินผืนดังกล่าวแล้วนำไปจัดสรรให้นายทุน
ผู้ทรงอิทธิพลเพื่อแสวงหาผลกำไร
ซึ่งผิดกับหลักการพรบปฏิรูปที่ดิน

ที่ดินผืนดังกล่าวมีแผนการใช้ประโยชน์
ซึ่งผังเมืองนี้นะคะเป็นผังเมืองที่อยู่ในพื้นที่ของเกษตรกรรม
รัฐบาลได้เปลี่ยนแปลงประเภทของที่ดินทำกิน
จากเกษตรกรรมกลายมาเป็นอุตสาหกรรม ทำให้ขาดความสอดคล้องกับระบบนิเวศ โดยศักยภาพของสิ่งแวดล้อม
วิถีชีวิตและภูมิปัญญาอันหลากหลายของชุมชนและสังคม
กลับไม่ได้ทำให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วม
ไม่ได้รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน

ทำให้ผังเมืองเหล่านี้ได้กลายเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมค่ะ
เช่นพื้นที่ตำบลเขาดินอำเภอบางปะกง
ในรูปภาพนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรา
ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมชั้นดี

อาศัยระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์
และมีความพิเศษของพื้นที่
ซึ่งมีทั้งน้ำเค็มน้ำกร่อย
แล้วก็น้ำจืดสลับเปลี่ยนกันไปตามฤดู
ซึ่งคนในพื้นที่ที่มีภูมิปัญญา
ในท้องถิ่นเขาเรียกว่านาขาวังค่ะ
นั่นก็คือมีการปลูกข้าวช่วงน้ำจืด
มีการเลี้ยงสัตว์น้ำในช่วงน้ำเข็ม
ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่สร้างความมั่นคง
และสร้างรายได้หมุนเวียนให้กับท้องถิ่น
ตลอดระยะเวลาหลายสิบหลายชั่วอายุคนค่ะ
จากการเปลี่ยนแปลงที่ดินสำหรับเกษตรกรรม
ไปเป็นที่ดินประเภทชุมชนชนบท
และที่ดินเขตปฏิรูปนี้
โดยมีข้อกำหนดว่าให้สามารถตั้งโรงงานอุตสาหกรรม
ได้เกือบทุกประเภท เพิ่มมากขึ้น
และกว้างกว่าผังเมืองเดิมที่มีอยู่ค่ะ
นั่นก็หมายถึงว่าท่านยอมเปิดช่องทางให้สามารถ

ที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม

จากการที่รัฐบาลเองไม่ได้ศึกษา
แล้วก็ไม่ได้รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน
เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ศึกษาความ
ศึกษาเรื่องของการพัฒนาระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษ

แต่ดิฉันก็ไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีได้สั่งการหรือทบทวนข้อกำหนดนี้เลยค่ะ

ท่านกลับเทเงินงบประมาณลงไปอีกหลายพันล้าน

ท่านเอาสมองที่ไหนมาคิดคะ
ว่าเม็ดเงินเหล่านี้จะไปเพิ่มศักยภาพของการแข่งขันทางการค้า
ในขณะที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ยังได้รับผลกระทบ
จากการเขียนข้อกำหนดของการใช้ที่ดิน
ท่านประธานคะจะเห็นว่าพื้นที่เกษตรกรรมแบบใหม่
กลับมีข้อกำหนดที่เปิดช่องทางให้มีการตั้งโรงงาน
ซึ่งโรงงานจะต้องให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
เช่นโรงงานการผลิตกระแสไฟฟ้าโรงงานขยะและโรงงานชีวมวล
ปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรี
จังหวัดระยอง จังหวัดฉะเชิงเทรา
ซึ่งมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่หาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพเกษตรกรรม
การประมงและการท่องเที่ยวที่จะต้อง ที่จำเป็นจะต้องอาศัยระบบนิเวศ
และสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะท่านประธาน
ทางด้านสิ่งแวดล้อม และสุขภาพที่พี่น้องประชาชน
ยได้รับ นอกจากนั้นค่ะ ยังเปิดช่องให้ ธุรกิจอุตสาหกรรมขยายตัว
เป็นการสร้างขยะสะสม จะเห็นว่าผลกระทบการเพิ่มขึ้นของขยะ
อุตสาหกรรม และโรงงานกำจัดขยะรวมถึงโรงงานรีไซเคิล
จะสามารถสร้างได้เกือบทุกพื้นที่ นั่นทำให้ดิฉันมองเห็นภาพว่า
อีกหน่อยภาคตะวันออกคือแหล่งหรือโรงงานกำจัดขยะ
ใช่หรือไม่คะ มาดูสไลด์ที่เจ็ดแล้วก็สไลด์ที่แปดค่ะ
คนตัวเล็กในป่าอุตสาหกรรม จากภาพสไลด์ท่านประธานเห็นภาพไหมคะ
รู้สึกหดหู่ไหมคะ ขณะที่คนตัวเล็ก
จะต้องมาเจอกับวิกฤตของสิ่งแวดล้อม ทั้งดิน ทั้งอากาศขยะ
ล่าสุดค่ะ วิกฤตน้ำมันรั่วในทะเล ซึ่งชุมชนชาวไร่
ได้สู้กับโครงการมลพิษ อี อี ซี จากน้ำเสียที่ปนเปื้อนสารเคมี
จากโรงงานอุตสาหกรรมที่ไหลเข้ามาในพื้นที่ของพี่น้องเกษตรกร
สไลด์ที่เก้าสไลด์ที่สิบค่ะ เมื่อมีการถมทะเลมาบตาพุดเฟสสาม
รัฐบาลยังคิดต่อไปอีกค่ะว่า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
ท่านได้ทำโครงการถมทะเลมาบตาพุดเฟสสาม ซึ่งเป็นการสร้างแลนด์มาร์คที่ซ้ำเติม
ชีวิตของชาวประมง การถมทะเลมาบตาพุดเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสอง
เพื่อขยายพื้นที่และปรับภูมิทัศน์ของ อี อี ซี ที่ผ่านมา
ชาวประมงถูกยึดพื้นที่ทำมาหากินในทะเลมาบตาพุด โดยรัฐบาลไม่มีการเยียวยาแต่อย่างใด
แต่เมื่อขยับไปทำมาหากินในผืนทะเลแห่งใหม่ ยังจะต้องมาเผชิญกับการถมทะเลเฟสสามอีก
ซึ่งการถมทะเลเฟสสามได้อนุญาตให้มีการ ถมทะเลเพิ่มพื้นที่กว้างขึ้นกว้างขึ้น
นั่นจึงเป็นการซ้ำเติมวิถีชีวิตชาวประมง ที่เพิ่งฟื้นจากสถานการณ์โควิด
ยิ่งทำให้ ชีวิตของพวกเขามืดมนแล้วก็แย่ลงไปอีกค่ะท่านประธาน
สไลด์แผ่นที่สิบเอ็ดค่ะ ขณะที่น้ำตาของชาวประมงยังไม่ทันเหือดหาย
ยังต้องมาเจอน้ำมันรั่วซ้ำซากจากภาพที่ดิฉันได้ฉายขึ้นมานะคะ
จะเห็นว่าน้ำมันรั่วได้ซัดเข้าฝั่งยาวถึงสามกิโลเมตรบริเวณหาดแม่ลำพึง
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นความเสียหายทางสิ่งแวดล้อม
ให้มีการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ทำไมเรื่องแบบนี้
รัฐบาลถึงปล่อยปละละเลยท่านหลับหูหลับตาอยู่ได้ไงคะ
ไปสไลด์ที่สิบสองค่ะ พัทยา ระยอง ศรีราชา บางแสน
ท่านประธานค่ะ ลองไล่ลงมาในพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทย
ซึ่งเป็นพื้นที่ทองคำ มีหาดทราย มีสายลม มีมีแสงแดด
และเป็นดินแดนแห่งผลไม้ และพี่น้องประชาชนคนไทยหรือนักท่องเที่ยวทั่วโลก
ที่ถวิลหาชายหาดบางแสนที่สวยงาม สงบ เมืองพัทยา
เป็นสวรรค์ของคนกลางคืน ร้านอาหารทะเลที่รวมความอร่อยบริเวณริมชายหาด
จะไม่อยู่ในความทรงจำของผู้คนอีกต่อไป ถ้ามีรัฐบาลที่ทำงานไม่เป็นแบบนี้ค่ะ
สไลด์ที่สิบสามค่ะ ดิฉันได้ฉายภาพถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิต
และการสร้างสมดุลท่านประธานคะ เราไปดูสัดส่วนที่รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณ
เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ท่านได้จัดสรรเพียงสามล้านบาทหรือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
แต่ปรากฏว่างบประมาณกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท หรือ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ท่านได้เทลงไปในการจัดหาที่ดิน ออกแบบศูนย์พัฒนาธุรกิจ อี อี ซี
ซึ่งจากตัวเลขดังกล่าว แสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจ
ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน แต่เป็นการจัดทับงบประมาณที่เล็งเห็นผล
และเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนและกลุ่มพวกพ้องของตนเองค่ะ รวมถึง กลุ่มที่สนับสนุนให้รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา
อยู่จนเกือบจะครบวาระค่ะ สไลด์ที่สิบสี่ค่ะ
การพัฒนา อี อี ซี จะไปถึงฝั่งฝันได้ยังไงคะท่านประธาน มาดูสิคะ
งบที่ถูกตัด ร้อยละ อันที่หนึ่งการพัฒนาบุคลากรการศึกษาการวิจัย
เทคโนโลยีและนวัตกรรมตัดไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมืองนวัตกรรมหุ่นยนต์ อิเล็กทรอนิกส์
อัจฉริยะตัดไปถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การพัฒนาศักยศักยภาพแรงงานขั้นสูง
ตัดไปถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ การพัฒนาบุคลากรรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย
ตัดไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการพัฒนาทางด้านการศึกษา
เพื่อรองรับนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูงตัดไปถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่เหรอคะคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของ อี อี ซี
ศูนย์ธุรกิจเมืองใหม่อัจฉริยะ เหตุไฉนท่านจึงไปสร้างเมืองใหม่คะ
ดิฉันมีคำถามค่ะว่าในขณะที่ประเทศเพิ่งฟื้นจากวิกฤตโควิด
รัฐบาลควรจะจัดสรรเงินส่วนนี้ไปพัฒนาเมืองและต่อยอดของการท่องเที่ยว
ที่ผู้ประกอบการตายสนิท ทำให้พวกเขามีลมหายใจ
ลุกขึ้นมายืนอย่างแข็งแรงเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว
ในการเปิดประเทศอย่างมีความหวัง แต่รัฐบาลนี้ กลับทุ่มเงินมหาศาล
ไปทำเรื่องที่ไม่จำเป็นเร่งด่วนนั่นก็เปรียบเสมือน คนเพิ่งหายไข้
แทนที่ท่านจะบำรุงร่างกายให้พวกเขาแข็งแรงแต่กลับเอาไปซื้อที่ดินว่างเปล่า
จะเก็บกินอะไรก็ยังไม่ได้เพราะว่าร่างกายยังอ่อนแอ
ยังไม่พร้อมที่จะทำมาหากิน นอกจากงบประมาณที่แสดงถึงความไม่จริงใจใน
การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนแล้ว ในงบประมาณปีนี้ยังได้ตัดงบส่วน
สำคัญในการพัฒนาทักษะแรงงาน งบที่แต่เดิมนั้นน้อยอยู่แล้ว
และก็ไม่สามารถ ที่จะพัฒนาให้เกิดทักษะแรงงาน
เพื่อรองรับธุรกิจของ เอส เคิร์ฟ ได้ ไม่ใกล้เคียงกับความต้องการที่เป็น
จริงแล้วจะทำให้การผลิตกำลังคนเพื่อตอบโจทย์
ธุรกิจอุตสาหกรรม ได้อย่างไร และอาจจะส่งผลถึงอนาคตนะคะ
ท่านประธานให้บัณฑิตที่จบแล้วตกงาน
รวมทั้งโครงการอบรมต่างๆที่ดิฉันเห็น ว่าเป็นการอบรมเพียงแค่
ฉาบฉวย เน้นแต่ปริมาณคนเข้าอบรมค่ะแต่ไม่เคยเน้นผลลัพธ์ของ ทักษะ
จึงส่งผลให้หลายโครงการไม่ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์
โดยเฉพาะการเก็บตัว เค พี ไอ หรือตัวชี้วัด
ไม่ตรงกับที่ท่านทำเรื่องเสนอขอรับงบประมาณค่ะ
สไลด์สุดท้าย ท่านประธานที่เคารพคะ ข้อมูลที่ดิฉันได้อภิปรายถึงความล้มเหลวของการจัดทำร่าง
งบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ จึงเป็นฉบับที่ล้มเหลว
สิ้นหวัง ดิ่งเหวลึก ไม่มีแสงสว่างแม้ปลายอุโมงค์
ดิฉันจึงขอขนานนามโครงการ อี อี ซี นี้ว่า

เศรษฐีของคนรวย แต่ เป็นความซวยของพี่น้องประชาชน
ดิฉันจึงไม่ขอรับร่างพรบงบประมาณรายจ่าย
ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ขอขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ต่อไปคุณกฤษดาตันเตอร์เทค
ครับ กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ
กับผมกฤษดาตันเทิดทิศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดหนองคายเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย

ให้มาอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนในเขตเศรษฐกิจ
และในส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน

วันนี้ผมอยากจะย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนจำวันนี้ได้ดี

เป็นวันที่มีการปฏิวัติรัฐประหารรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

เป็นวันเริ่มต้นของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์

อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการดิ่งลงของเศรษฐกิจไทย

วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
วันนี้คนไทยได้อะไรบ้างครับ

เราได้วัคซีนที่ช้ากว่าประเทศอื่น

ที่เสี่ยงกับการว่างงานกว่าครึ่งล้าน
นี่ยังไม่รวมถึงคนที่อยู่ในการทำงานอยู่แล้วนะครับ

หากรัฐบาลยังบริหารงานแบบนี้ต่อไป

วันนี้สิ่งหนึ่งเลยที่ไม่เคยโกหก

งบประมาณปี สองห้าหกหก มีวงเงินประมาณ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท

แต่น้อยกว่าปี สองห้าหกสี่ ถึง หนึ่งแสนล้านบาท
แสดงให้เห็นว่าเรายังเสื่อมถอย
จึงต้องจัดลดงบประมาณลดลง
เพราะจัดเก็บรายได้ไม่ได้ตามเป้า
มีหนำซ้ำเงินเฟ้อตามที่แบงก์ชาติได้คาดการไว้

ซึ่งถ้าเอางบปีหกหกลบเงินเฟ้อ
งบประมาณก็จะน้อยกว่าปีหกห้าก็เป็นได้
ตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการถดถอยทางเศรษฐกิจ
การใช้งบประมาณที่ไม่มีประสิทธิภาพ
และไม่สามารถที่จะดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศได้
วันนี้รัฐบาลที่มีประสิทธิภาพและบริหารประเทศเป็น
จำเป็นจะต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี
และนำพาคนในชาติและเศรษฐกิจให้เจริญรุ่งเรือง

ทั้งในสภาวะปกติ และภาวะวิกฤต
ภาคตะวันออกถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการพัฒนาประเทศและเศรษฐกิจ
เป็นกลุ่มจังหวัดที่มีการพัฒนาทั้งในโครงสร้างพื้นฐาน ภาคอุตสาหกรรม และภาคการเกษตร
อย่างไรก็ตามอย่างที่ทราบกันดีก็คือ
ปัญหาในเรื่องความพร้อมของพื้นที่โดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เพื่อนสมาชิก
ท่านสสมณพรเจริญศรีได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้
ปัญหาในเรื่องของความพร้อมในด้านสาธารณูปโภค
และรวมไปถึงความเหมาะสมในจังหวัด และเวลาในการลงทุน
เม็ดเงินที่ถูกใส่เข้าไปในโครงการนี้สุดท้ายแล้วจะคุ้มค่าหรือไม่
วันนี้มีงบประมาณหลายตัวที่ไม่ชัดเจนอาทิเช่น
งบประมาณรายจ่ายบุคลากร งบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณ
และงบประมาณรายจ่ายบูรณาการ
จากตัวเลขเมื่อปีที่แล้ว สี่ร้อยสิบสี่ ล้าน ขยับขึ้นเป็น สองพันสี่ร้อย ล้าน
เพิ่มขึ้นถึง หก เท่าหรือประมาณ
ในขณะเดียวกันงบในการพัฒนาบุคลากรด้านแรงงาน นวัตกรรมเทคโนโลยี
กลับถูกตัดลดลงทุกตัวโดยเฉลี่ยกว่าครึ่ง
และยังมีอีกหลายตัวเลขที่ดูแล้วมีความปกติผิดปกติในการใช้จ่ายเงินงบประมาณ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เรายังไม่เห็นอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลย
และข่าวที่ออกมาก็มีแต่เรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับโครงการมาโดยตลอด
อีกคำถามหนึ่งที่สำคัญครับท่านประธาน
ปีที่ผ่านมา เราเห็นโครงการหรือโครงสร้างพื้นฐานอะไรบ้างในรัฐบาลชุดนี้ที่เป็นรูปธรรม
และที่สำคัญที่สุดคือเป็นโครงการที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ และดึงดูดนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศได้บ้างครับ
กับผมเองมีโอกาสได้คุยกับนักลงทุนหลายท่านทั้งในไทยและต่างประเทศ
หลายท่านพูดเป็นเสียงคำเดียวกันว่า รอประเทศไทยไม่ไหวจริงๆ
วันนี้มีหลายบริษัทที่มีความจำเป็นจะต้องไปลงทุนในต่างประเทศเพราะความไม่พร้อม และความไม่เข้าใจในการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้
วันนี้กับผมเริ่มไม่แปลกใจแล้วครับว่า ทำไมท่านถึงต้องมียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
เพราะหลายๆอย่างที่ท่านลงทุนที่ท่านสร้างอาจจะต้องใช้เวลาถึงยี่สิบปีจึงจะเสร็จ
แต่ถามว่าวันนี้คนไทยรอได้ขนาดนั้นหรือไม่ครับ
วันนี้ ลาวใช้เวลาไม่ถึง สี่ ปีในการสร้างรถไฟความเร็วสูง เชื่อมต่อกับจีนซึ่งมีกำลังซื้อมากที่สุด
มีโครงการหลากหลายแสนล้านจากหลายๆประเทศทั้งที่ได้ลงทุนไปแล้วและกำลังจะเข้าไปลงทุน
วันนี้อินโดนีเซียจับมือกับเทสลา เพื่อจะสร้างศูนย์กลางผลิตแบตเตอรี่และผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เป็นที่น่ายินดีมากๆครับสำหรับประชาชนในประเทศเพื่อนบ้านเรา
หรือแม้แต่ประเทศเวียดนาม ซึ่งตอนนี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และกำลังจะมีการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน คมนาคมในเร็วๆนี้กว่า สอง ล้านล้านบาท
เนื่องมาจากการพัฒนาด้านเศรษฐกิจภายในประเทศที่ต่อเนื่องและมีการขยายตัวอยู่ตลอดเวลา
รัฐบาลในประเทศเขาจึงมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการขยายตัวในระยะยาว
ท่านประธานครับ กับผมในฐานะคนไทยคนหนึ่ง เราถูกสอนเสมอว่าเราคือศูนย์กลางของภูมิภาค
เป็นทางออกสู่ทะเลของจีน เราควรจะมีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้มหาศาล
แต่ในวันนี้รัฐบาลชุดนี้ได้เปลี่ยนแปลงความได้เปรียบนี้
ด้วยการบริหารที่ผิดพลาด และเรากำลังจะเป็นประเทศที่ถูกลืม
วันนี้รอบๆประเทศเรากำลังเดินหน้าและกำลังฟื้นตัวจากวิกฤต
ในขณะที่เรากำลังเดินถอยหลัง ตัวกับผมเองครับท่านประธาน
เป็นสสในพื้นที่ที่ติดกับชายแดนตรงข้ามกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เรามีแม่น้ำโขงกั้นกลาง มีสะพานมิตรภาพแห่งแรก
เราไปมาหาสู่กันตลอด ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของทั้งสองประเทศ
และในวันนี้ต้องบอกว่าเขาไปไกลมากจริงๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เม็ดเงินการลงทุนกำลังซื้อ
ประเทศเพื่อนบ้าน ในขณะที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
สิ่งที่ท่านควรรีบทำท่านไม่ทำ สิ่งที่ท่านกำลังสร้าง
ทำไมไม่เสร็จสักที และ แปด ปีที่ผ่านมา
มากเพียงพอหรือยังครับ ที่ท่านได้นำพาประเทศเรา
ถอยหลัง ล้าหลัง และสิ้นหวังมาโดยตลอด
คำตอบก็อยู่ในคำถามครับท่านประธาน คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
กับผมคิดว่าท่านไม่เคยถามเลยว่าสิ่งที่ท่านทำนั้น
ประชาชนได้อะไร แต่ท่านกลับถามตัวเองเสมอว่า
ตัวท่านได้อะไร คำถามสำคัญกว่าคำตอบเสมอครับ
ท่านประธาน หากคำถามถูก มีโอกาสครับ
ที่คำตอบอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ แต่ถ้าท่านถามคำถามที่ผิดตั้งแต่แรก
คำตอบไม่มีวันถูกครับท่านประธาน และทั้งหมดทั้งมวลนี้
คือเหตุผลว่าทำไมผมจึงไม่สามารถโหวตรับงบประมาณ
รายจ่ายประจำปีสองห้าหกหกนี้ได้ ขอบคุณครับท่านประธาน